คุณผู้ชมฮะดูภาพด้านหลังของผมนี้ฮะเป็นอุบัติเหตุ
โอ้โหน่าตกออกตกใจเหมือนกันรถบรรทุกคันนี้หัวทิ่มลงมา
จากสะพานต่างระดับเลยแล้วก็ลงมาทับตรงรางรถไฟ
ทีนี้ปิดขวางทางรถไฟจนต้องมีการตรวจสอบนะ
ว่าทางรถไฟได้รับความเสียหายหรือเปล่า
เช้ามืดที่ผ่านมาทั้งเส้นทางข้างบนต่างระดับรวมถึงข้างล่าง
ตรงทางรถไฟปั่นป่วนไปหมดเลย
แล้วดูสภาพรถสิหัวทิ้มลงมาแบบนี้แล้วอะไรรู้ไหมฮะไอ้ที่หล่นลงมา

ดูไกลเหมือนไม้ไหมแต่จริงมันเป็นแกนกระดาษฮะ
เขากำลังจะเอาแกนกระดาษไปส่ง
เออเดินทางมาจากกาญจนบุรีนะครับ

มีทางตรงไปกับทางเลี้ยวซ้าย
ผมเนี่ยผ่าตรงกลางเลย

เพราะผมหลับในฮะ
เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมาครับตำรวจสพฉะเชิงเซาฮะรับ

หน้าโรงพยาบาลเกษมราชขาเข้าตัวเมืองฉะเชิงเซานะครับ
หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์เก้าสามหนึ่งหนึ่ง สมุทรสาคร

หัวทิ่มตั้งฉากค้างแบบนี้นะครับ
แล้วก็ส่วนของหัวของรถบรรทุกพังเสียหาย
ที่สำคัญนะคุณมีคนบาดเจ็บสองคนเป็นบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ
ก็คือเด็กรถนายสุรศักดิ์ศรีเอี่ยมอองอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ขออภัยคนขับคนนี้คือนายสุรศักดิ์เนี่ย

แต่เด็กรถที่ติดมาด้วยสองคน
คือนายภูวนัทอายุ ยี่สิบสาม ปีกับนายเฉลิมเกียรติอายุ ยี่สิบสอง ปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่คนขับคุณรอดตายปฏิหาร
แต่ถามว่าเกิดจากอะไรเขายอมรับเลยนะ
หลับในครับพี่หลับในฮะตรงแยกนี้พอดีฮะ
ผมเลยไม่ขวาไม่ซ้ายเลยผมผ่าออกมาตรงกลาง

แกนกระดาษ เอาไปส่งไหนพี่ พี่หลับใน
แล้วมาจากไหนครับเนี่ย กาญจนบุรี

แล้วคนที่เจ็บมากับพี่สองคนเป็นอะไรมาด้วยกันเหรอ?

มันไปฉีกซ้ายกับตรง ผมวิ่งตรงกลางมาเลย

เนี่ยเขายอมรับเลยโอ้โหวูบพอดีเลย

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมันกระทบถึงรางรถไฟ

มันไปกระแทกตรงรางรถไฟ

แต่หัวรถบรรทุกมันกระแทกตรงรางรถไฟ
แล้วอาจจะทำให้รางรถไฟบิดโค้งงอ

รางรถไฟที่ยังสามารถใช้ได้คือ รางตรงกลางนะ
แต่รางที่หัวรถบรรทุกมันตกลงมา ต้องตรวจสอบ

จริงมีภาพตอนเช้านะทีมข่าวครับ
เพราะว่าภาพตอนเช้าเนี่ยจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ของการรถไฟเนี่ย

หลังจากที่มีการขนแกนกระดาษออกไป
มีการใช้รถเคนรถยกในการค่อยยกรถบรรทุกขึ้นไป
สรุปมีการตรวจสอบรางรถไฟแล้ว
รางรถไฟไม่คดไม่งอไม่โค้งไม่ได้รับผลกระทบ
ตอนนี้มีการเปิดทางรถไฟให้ใช้ได้แล้วนะฮะ
ตอนเคลื่อนย้ายก็ไม่ได้ง่ายนะคุณ
ต้องค่อยยกออกแบบนี้นะฮะส่วนรางก็ต้องตรวจสอบจุดนี้
สรุปมันไม่โค้งไม่งอนะแล้วก็แข็งแรงปลอดภัย
มีแค่ก้อนหินที่มันกระเด็นมาใส่รางรถไฟตรงนี้เท่านั้นนะครับ